ใช่ค่ะสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือเวลาฝนตก
ยิ่งตกปล่อยตกเบานะมันก็จะทำให้ถนนลื่น
ขับรถก็ต้องระวังจะสัญจรไปไหนจะเดินเหินก็ต้องระวัง
บางคนเนี่ยรองเท้าดอกยางไม่มีแล้วอะลื่นค่ะ
ไปดูกันหน่อยเหตุการณ์นี้เป็นยังไงค่ะ

นั่นน่ะ อันนี้ก็จุกแทน เจ็บแทนอะฟาดลงไปแบบนี้ทั้งตัว เออ

ท้ามันทำไมคุณชนะ อ๋อรองรองเท้ามันลาสิกขา
จะเล่นอีก เนี่ยคุณชนะเขาบอกดิฉันเลยนะเนี่ย อืม
บอกเลยว่า รองเท้ามันลาสิกขา ใช่ รองเท้ามันสึกเหรอ เอาอย่างนี้ถ้ารองเท้ามันไม่มีดอก ไปธนาคาร โอ้ยดิฉันนี่ดอกเต็มเลยตอนเนี้ย ดอกเบี้ยเอ่ยอะไรเอ่ย มันสึกอืม ทำไมโอ้ยเซ็งขำก็ไม่ขำเล่าข่าวต่อดี กว่า ถ้า แบบนั้นเนี่ยนะเจ็บกว่าเดิมอีกนะถ้าดอกเยอะขนาดนั้น
ก็อย่างนี้คุณผู้ชมอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นทุกที่ทุกเวลา
บางทีเราอาจจะไม่ทันระวังค่ะ
มันก็เลยทำให้ลื่นขมัมลงไปแบบนี้ดีนะเนี่ยหัวไม่ฟาด
ให้ดูเนี่ยเตือนภัยกันนะ
ไม่ใช่มาแบบว่าหัวเราะเยาะพี่เขาอะไรแต่ประการใด
เพราะว่าเหตุการณ์อย่างนี้เกิดว่าล้มผิดจังหวะขึ้นมา
งอัมพาตมัน กระดูกกระเดี่ยวหักก็มีคือดิฉันตกบันไดเคยตกบันไดมันเจ็บนะคุณคือขำตัวเองก็ขำอะลุกขึ้นมาก็หัวเราะแต่แบบเจ็บจริง
วันรุ่งขึ้นเขียวใช่ค่ะ

ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยช่วงนี้ฝนตกกันหลายพื้นที่ในภาคใต้ด้วยนะ